จากที่จะมาไทยแล้วจุดมุ่งหมายอีกจุดหนึ่งที่คนจีนนิยมไปเที่ยว
นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้
จะมีกรณีข้อพิพาททางดินแดนกับญี่ปุ่นนะครับ
แต่ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวของจีนที่ไปญี่ปุ่นนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือว่าจับจ่ายน้อยลงครับ

เศรษฐกิจของจีนนั้นชะลอตัวลงรวมไปถึงค่าเงินเยนที่แข็งตัวขึ้นด้วย
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นักท่องเที่ยวชาวจีนยังคงเป็นนักท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้แก่ญี่ปุ่นไม่น้อย
โดยมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงฤดูการท่องเที่ยว
แต่กลับพบว่าเมื่อช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา
การจับจ่ายซื้อสินค้าของนักท่องเที่ยวชาวจีนในญี่ปุ่น
ที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นการจับจ่ายแบบไม่อั้น
กลับลดน้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
เชิญไล่นักท่องเที่ยวชาวจีนจากปะกิ่งรายนี้บอกว่า

เพราะต้องการมาพักผ่อนกับครอบครัว
ส่วนภรรยาต้องการมาซื้อสินค้าจากญี่ปุ่น
โดยเขาตั้งเป้าจะใช้เงินราว เจ็ดหมื่น เยน
หรือประมาณ สามแสนสองหมื่น บาท
และได้เตรียมกระเป๋าเดินทางเปล่ามาอีกหนึ่งใบเพื่อใส่ของ
แต่เขากลับต้องซื้อกระเป๋าเดินทางเพิ่มอีกถึงสองใบ
อย่างไรก็ตามจากการสำรวจห้างร้านต่าง
ที่มียอดขายถล่มทลายจากนักท่องเที่ยวชาวจีนเมื่อปีก่อน
รับว่าแม้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนจะเพิ่มขึ้น
แต่ก็สวนทางกับตัวเลขของการจับจ่าย
ร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในกรุงโตเกียวยอมรับว่า
นักท่องเที่ยวจีนมีความระมัดระวังในการจับจ่ายมากขึ้น
โดยจะเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นเท่านั้น
ผลที่ตามมาก็คือยอดขายในภาพรวมที่ลดลงถึงร้อยละยี่สิบ
แม้ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะเกือบเท่าปีก่อนก็ตาม
ห้างของเขายังโชคดีที่มีจำนวนผู้ซื้อสินค้าจากต่างชาติเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
แต่ถ้าคิดเฉลี่ยการจับจ่ายต่อหัวก็นับว่าใช้จ่ายลดลงคนละร้อยละสิบห้า
สำหรับจำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มขึ้นเป็น ห้า ล้านคนจากปี

ส่งผลให้ยอดรวมจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในญี่ปุ่น

ซึ่งเป็นเป้าหมายที่รัฐบาลญี่ปุ่นตั้งเป้าไว้ในปี สองพันห้าร้อย
ปัจจัยที่ทำให้การจับจ่ายของนักท่องเที่ยวจีนน้อยลงในปีนี้
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแนวคิดของคนรุ่นใหม่ในจีน
ที่เห็นว่าสินค้าที่ผลิตในจีนก็มีคุณภาพดี
ไม่จำเป็นต้องหาซื้อจากต่างประเทศ
อย่างยางเจียวนักท่องเที่ยวชาวจีนจากต้าเหลียนมองว่า
การท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยว
มากกว่าที่จะเป็นการเดินทางมาซื้อสินค้าและของฝาก
เช่นเดียวกับโจหญิงนักท่องเที่ยววัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ที่ระบุว่า
และเพื่อนเตรียมจะมาท่องเที่ยวสถานที่ต่างทั้งพิพิธภัณฑ์
และไปดูสถานที่เชิงวัฒนธรรมที่น่าสนใจในกรุงโตเกียวอีกหลายแห่ง
โดยเห็นว่าคนยุคใหม่สนใจที่จะท่องเที่ยวและชิมอาหารอร่อย
มากกว่าที่จะมุ่งมาซื้อสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ด้านนายฮาจิเมะทาคาดะหัวหน้าสถาบันวิจัยมิซูโฮระบุว่า
ในการซื้อของที่เปลี่ยนไปส่วนหนึ่งเป็นเพราะเงินเย็นที่แข็งค่าขึ้น
รวมทั้งเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงด้วย
อย่างไรก็ตามการเติบโตทางเศรษฐกิจจีนที่สูงกว่าร้อยละห้า
ก็ยังคงเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวจีนชนชั้นกลาง
ที่นอกจากจะสนใจซื้อสินค้าแล้ว
ยังเข้ามาท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มประสบการณ์และเรียนรู้วัฒนธรรม
และไปท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ดังนั้นญี่ปุ่นจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์
รองรับกับความต้องการของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
เช่นการส่งเสริมประสบการณ์การท่องเที่ยวแนวใหม่
เหนือจากการส่งเสริมการขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เท่านั้น
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน